คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวนี้

ในงานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติแห่งประเทศไทย
งานนี้เขาจัดใหญ่โตมโหราตไทยจริง
เพราะว่ามีนักแสดงจากประเทศต่างเนี่ย
ส่งตัวแทนเข้ามาเข้าร่วมทำกิจกรรม
จำนวนสิบสี่ประเทศด้วยกันแต่ละชาติในลีลา
โอ้โหบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร

ครับ อ้าวอย่าเพิ่งนึกว่าตลอดข่าวขำของเราเนี่ยมาผิดงานนะครับ
เพราะครั้งนี้เนี่ยเราจะพาแวบไปกันที่จังหวัดลบบุรี

แต่ไม่ได้พาไปกินโต๊ะจีนลิงนะจ๊ะ
แต่จะพาไปลุยงานนี้เลยครับ
เทศกาลศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติแห่งประเทศไทยใหญ่
ชาวบ้านตาน้ำข้าวนี่ช่างหน้าตาดีแท้ล่ะครับ
การแสดงนานาชาติเนี่ยจะเด็ดสมกับหน้าตาหรือเปล่าล่ะครับ
หรือจะเรียบง่ายไม่เล่นท่ายากแบบสเปน
ขนาดท่านนายอำเภอและท่านนายกเทศมนตรีเขาพระงามเนี่ย
ยังต้องโยกย้ายสายแขนตามไปด้วยแม่
ลีลาเนี่ยไม่แพ้บนเวทีเลยนะครับท่านนายอำเภอ
โอ้โหเพลงนี่แหมพอมาเปิดเช้าแล้วปรบมือตามไปด้วย

มันไม่ค่อยจะแอคทีฟเท่าไหร่

แต่เขาก็มีลีลาของเขาเป็นลีลาประจำชาติ ใช่
ใช่คือแต่ละชาติเขาก็จะมีเอกลักษณ์การแสดง
มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปอย่างนี้
คือดิฉันก็เคยมีโอกาสไปแบบแลกเปลี่ยนแบบนี้นะ
ตอนเด็กนะสมัยเรียนก็ไปต่างประเทศไปแสดง
ก็อย่างประเทศจีนเขาก็จะมีเอกลักษณ์การแสดงของเขาที่เป็นจุดเด่นมาก
ไปทางแบบว่ากึ่งเกือบที่จะอินเดียนิดนึง
แต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นก็คือแต่ละท้องที่เนี่ยเขาก็
จริงแล้วเราก็รับอิทธิพลกันมาค่อนข้างเยอะพอสมควร
แต่ว่ามันก็จะมีจุดเด่นมีเอกลักษณ์
ซึ่งต้องบอกว่าการแสดงของไทยเราก็มีเอกลักษณ์ไม่แพ้ใคร
แน่นอนนะครับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทย
นี่ก็ดังไกลไปทั่วโลกอันนี้รู้อยู่แล้ว
ทั่วโลกต่างรู้จักประเทศไทยเป็นอย่างดี